นอนว่าประเด็นที่สังคมยังคงให้ความสนใจ
ก็คือกรณีที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยนะคะ
ไปชนเข้ากับคุณหมอกระต่ายคุณหมออนาคตไกลนะคะ

ตำรวจตรีตีนผีบวชล้างบาป
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเข้าพิธีอุปสมบทแล้วนะคะ
ทั้งลูกทั้งพ่อเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะดูบรรยากาศช่วงเช้า
ช่วงเช้านักข่าวของเราโทรไปสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกหรือว่าหมู่เอิร์ธ
เมื่อวานเนี่ยสี่ประเด็นหลักที่บอกเรา
บอกว่ารู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่เห็นจริงว่ามีคนข้ามถนน
อกจากนี้บอกว่าคือตอนที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ย
รอมอบตัวกับตำรวจไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะนี่ค่ะ
รู้สึกผิดมากจริงมากถึงขั้นว่าอยากบวช
สุดท้ายก็ตัดสินใจบวชจริงเพราะช่วงบ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายนะคะหมู่เอิร์ทพร้อมด้วยคุณพ่อก็คือ
ร้อยตำรวจตรีนิคมบัวดกเป็นผู้บังคับ
หมู่งานจราจรสนปทุมวันนี่ค่ะเข้าพิธีอุปสมบทนะคะ
ปลงผมเข้าพิธีบวชที่วัดปริวาสราชสงคราม
ย่านพระรามสามเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้
กับคุณหมอกระต่ายผู้ล่วงลับนะคะทีนี้ทั้งสองคนก็อยู่
อาการเศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิด
ขึ้นนะคะแล้ว บอกว่ายังไม่มีเลิกกำหนดในวันลา
ศิกขายังไม่มีเลิกศึกใช่ไหม ยังไม่มีเลิกศึก อืมยังไม่เลิกไม่มีเลิกศึก
แบบนี้ สังคมก็ตั้งคำถามหนึ่งเฮ้ยคุณเป็นผู้ต้องหา
ในคดีอาญาคุณประมาทขับรถชนคนตายแล้วคุณไปบวชได้เหรอ?
นั่นน่ะสิ แล้วคุณบวชชนิดที่ว่าไม่มีเลิกศึกด้วย
อย่างนี้ทำได้หรือเปล่านะคะคุณผู้ชม ทีนี้ผู้รู้เป็นนักวิชาการ
อิสระด้านพุทธศาสนาค่ะ ก็มีการออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณจตุรงจงอาสามีการโพสต์ถึงกรณีดังกล่าว
ท่านนี้นะคะโพสต์บอกว่าข้าราชการจะบวชต้องมีกำหนด
ชัด ไม่ใช่บวชไม่ศึกแบบนี้เรียกว่าละทิ้งหน้าที่
ราชการเพราะหมู่เอิร์ทเขาไม่ได้มีกำหนดในการศึก
ว่าจะศึกเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับ
ข้าราชการจะบวชต้องมีหนังสือรับรองจากต้นสังกัด
ว่าไม่ได้หนีราชการมาบวชมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะคะ
ข้อสามหากเป็นผู้ต้องหาที่มีคดีไม่เป็นที่สิ้นสุด
ต้องมีกำหนดให้ชัดเจนว่าจะศึกเมื่อไหร่ ไปขึ้นศาลในผ้าเหลืองก็ได้
แต่เมื่อคดีสิ้นสุดศาล จะต้องให้ศึกนะคะศาลอาญาจะต้องให้ศึก
ลักษณะแบบนี้เข้าเกณฑ์มหาเทรสมาคมข้อหนึ่ง สอง สามทั้งสิ้นเลย
พระสังคาธิการที่บวชให้ควรรับการลงโทษตามจริยาพระสังคาธิการด้วย
หรือไม่ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือนักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนานะคะ อืม ครับซึ่งจริงๆแล้ว
ตามหลักนะอันนี้เคยบวชมาเนอะคนจะบวชได้เนี่ยต้องไปเอาเอกสารจากทางตำรวจ
ว่าคุณเนี่ยต้องไม่ได้อยู่ระหว่างการต้องโทษต้องปลอดประวัติอา
สังคมก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเนี่ยรายนี้เขาอยู่ในระหว่างการดำเนินคดี
เดี๋ยวมีคำตอบให้เพราะฉันไปถามผู้รู้มาแล้ว
ด้านกฎหมายนะคะคือมันต้องควบคู่กันไป
ทีนี้อีกหนึ่งท่านที่บอกว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์บวชไม่ได้นะ
ก็คือนายสิบบวรแก้วงามเป็นผอสำนักพุทธ
พูดสั้นเลยบอกว่าตามกฎมหาเทราสมาคมแล้ว
สิบตำรวจตรีนอรวิทย์เข้าข่ายบวชไม่ได้นะคะ
เข้าข่ายบวชไม่ได้สรุปง่ายแบบนี้
ทางนักวิชาการแล้วก็คนในสำนักพุทธ
บอกว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์บวชไม่ได้
แต่คนที่บอกว่าบวชได้คือผู้บังคับบัญชาของสิบตำรวจตรีนรวิทย์
พลตำรวจตรีนครินสุคลทวิทย์นะคะเป็นผู้บังคับการ
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝุงชน

กรณีหมู่เอิร์ทเนี่ยได้ยื่นเอกสารในการขอลาบวชไหม
ผู้การ ควบคุมฝุงชนบอกว่ายื่นเอกสารขอลาบวชถูกต้องนะคะ
อ้าวแล้วส่วนการบวชในขณะที่ผู้ต้องหามีคดีความติดตัว
และเป็นคดีอาญาด้วยแบบนี้ทำได้หรือเปล่านะคะ
พลตำรวจตรีนครินทร์ท่านบอกว่าทำได้
เพราะคดีของผู้หมู่เอิร์ทเนี่ยมันไม่ใช่คดีฆ่าพ่อฆ่าแม่

แต่มันเป็นคดีอาญานะขับรถโดยประมาทชนคนอื่นตายนะ
เป็นคดีอาญาก็จริงแต่มันเข้าเงื่อนไขว่าสามารถบวชได้
หนึ่งเพราะสิบตำรวจตรีนรวิทย์ไม่ได้มีหมายจับ
มามอบตัวเองจำได้ไหมคะที่สนปทุมวัน

สอง คดียังไม่ถึงที่สุด
ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดีแล้วจะมีการส่งอายการคือ
วันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะคดียังไม่ถึงที่สุด
ก็เลยสามารถบวชได้ถึงที่สุดไปถึงขั้นไหน
ไปถึงสารดีกาสามศาลนะคะทางตำรวจบอกว่าบวชได้นะคะ
ส่วนคุณผู้ชมหลังจากที่บวชแล้วทำไงต่อ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำค่ะทั้งคุณพ่อแล้วก็สิบตำรวจตรีนรวิทย์นะคะนี่
ตอนแรกคือในงานศพของคุณหมอกระต่ายหลายคนสังเกต
มีพระสองรูปนะคะมาที่หน้าโรงศพของคุณหมอกระต่าย
ดูไปดูมาอ๋อ เป็นคุณพ่อกับคุณลูก

พ่อก็บวชลูกก็บวชนะคะ
นี่คือการบวชเนรแสดงว่าเขาไม่ได้มีการไปท่องบทสวดมนต์แบบเต็ม
แบบเป็นการอุปชาเป็นพระสงฆ์เต็มรูปแบบ
ก็เลยสามารถบวชแบบนี้ได้คล้ายกับการบวชหน้าไฟ

กับการบวชหน้าไฟก็เลยสามารถบวชได้
อาจจะเรื่องของข้อกฎมงกฎหมายมันอาจจะมีการผ่อนปลนหรือเปล่า

เพราะถ้าเกิดจะเป็นบวชพระจริงต้องห้ามถูกดำเนินคดี
ระหว่างถูกดำเนินคดีก็ไม่สามารถจะบวชได้
เพราะถือว่าคุณยังไม่สิ้นสุดในกระบวนการทางกฎหมายก่อน
อันนี้พระสงฆ์เขาเคยบอกผมอย่างนั้น

แต่ถ้าเกิดว่าไปยึดกฎหมายของตำรวจเนี่ยคือมันบวชได้

ไปดูกฎหมายสูงสุดคือไปเปิดรัฐธรรมนูลไหม
ว่าไปขัดไปแย้งกับรัฐธรรมนูลหรือเปล่า ยาวเหยียด

มาในส่วนของข้อกฎหมายที่หมู่เอิร์ทได้โดนข้อหาไปแล้ว
เมื่อวานเราเล่าไปว่าโดนไปห้าข้อหา
ล่าสุดเพิ่มมาอีกสองกลายเป็นเจ็ดข้อหา
ในส่วนที่หมู่เอิร์ทโดนตอนนี้

เพราะปรากฏว่าชื่อของคนครอบครองไม่ได้ชื่อของหมู่เอิร์ทเลย
ความคืบหน้าทางคดีเอาแบบนี้ก่อนหมู่เอิร์ทโดนไปแล้วเจ็ดข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถก็คือนำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ในทาง
ไม่ปฏิบัติตามเคลื่อนหมายบนพื้นทางนั่นคือไม่หยุดรถให้คนข้ามตรงทางม้าลาย
ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้ายฝ่าฝืนคือรถคันนี้ไม่มีการเสียภาษี
นำรถที่ไม่สมบูรณ์มาขับเพราะไม่ติดกระจกมองหลังเอ๊ะเป็นตำรวจไม่ทราบหรืออย่างไร
แล้วก็พรบของรถจักรยานยนต์ก็คือรถคันนี้ไม่มีประกัน
คือถ้าเกิดว่าดูทั้งหมดเจ็ดข้อหาเนี่ยนะคะข้อที่สองถึงข้อที่หกเนี่ย
เป็นความผิดตามพรบจราจรแล้วมันเป็นความผิดที่โทษเนี่ยคือละหุโทษ
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมันเบาจังเลย
นั่นน่ะสิเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าถึงไม่ได้รู้ข้อกฎหมายอะไรแบบนี้
แต่เป็นรถที่ซื้อต่อมาราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทและมีเอกสารการซื้อขายอย่างถูกต้อง
นะครับคุณผู้ชมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีการตรวจสอบพบว่ารถคันนี้เนี่ย
ชื่อของผู้ครอบครองณปัจจุบันชื่อของคุณภัยทูลอายุสี่สิบสามปีคนนี้
เขาอยู่ที่จังหวัดเชียงบรายพอเป็นข่าวไปเขาจำได้
รถคันนี้เขาซื้อให้ลูกชายเขาเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว
เขาเลยต้องไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะเกรงว่าตัวเองจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
เล่าแบบนี้คุณภัยทูลเขาบอกว่าเขาซื้อรถคันนี้ให้กับลูกชายเมื่อ สามสี่ ปีก่อน
แล้วเขาขายให้กับบุคคลบุคคลหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานไป
หลังจากนั้นบุคคลที่สองมีการขายต่อให้กับเต็นต์ไป
แล้วเต็นต์เนี่ยน่าจะขายต่อให้กับหมู่เอิร์ทเป็นบุคคลที่สี่
แต่ขั้นตอนการซื้อตั้งแต่มือหนึ่งถึงมือสี่มันเป็นการโอนลอยทั้งหมดเลย
ไม่ได้มีการโอนเปลี่ยนชื่อจากคุณภัยทูลเป็นบุคคลที่ซื้อไป
รายสองรายสามรายสี่ทำให้ณตอนนี้รถดูคติคันนี้ยังเป็นชื่อของคุณไพฑูรย์เป็นผู้ครอบครอง ใช่
คุณภัยทูลก็ตกใจมากเลยทำไมเป็นชื่อของผมอยู่เลย
ผมขายไปแล้วแต่มันคือการโอนลอย
พอเห็นข่าวแล้วไม่สบายใจก็เลยต้องไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สพแม่สาย
เพื่อให้ตำรวจรับทราบว่ารถคันนี้ผมขายไปแล้ว
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่บอกได้ว่าการโอนลอยเรื่องของรถต้องระวัง
เพราะไม่รู้รถคันนั้นมันจะไปประสบอุบัติเหตุหรือไปเกี่ยวข้องกับเหตุอาจยกรรมหรือเปล่า
แล้วชื่อบุคคลที่ครอบครองอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการถูกดำเนินคดีนะครับ
ใช่ครับ มีบรรยากาศคล้ายกับเมืองนอกครับ
ผู้คนก็ทยอยหลั่งไหลเอาดอกไม้ไปวางไว้จุดที่หมอกระต่ายเสียชีวิตนะฮะคล้ายแบบนั้นเลย
มีทั้งเป็นเพื่อนและไม่ใช่เพื่อนโดยตรงครับ
เดินผ่านก็ยกมือไหว้บางทีก็มีนะ หรือบางครั้งบางคราวเนี่ยตั้งใจซื้อดอกไม้มาวางไว้จุดเกิดเหตุจริง ๆ ครับ
เหตุการณ์นี้คือหลายคนก็แสดงความเสียใจต่อการจากไปของหมอกระต่าย
เพราะหมอกระต่ายเนี่ยถือว่าเป็นคุณหมอด้านด้านดวงตาจักษุแพทย์ มาจากไปก่อนวัยอันควรนะฮะ
เพราะความประมาทของสิบตำรวจตรีนรวิทย์เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ
มกราคมไปเยอะกว่าปกติเพราะเป็นวันเกิด ของหมอกระต่ายพอดิบพอดีคนก็เลยเอาช่อดอกไม้เอาดอกไม้เอาพวงมาลัยไปวางไว้ตรงจุดนี้
และจุดดังกล่าวนี้ทางม้าลายก็มีอยู่แล้วไงทางม้าลายนะมีแต่เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่ไปทำเขาเรียกว่าเส้นเส้นชะลอความเร็วอะ เคยเห็นไหม มันจะมีหลายรูปแบบ อันเนี้ยนูน มันจะมีสองสามรูปแบบก็คือชะลอความเร็วด้วยสายตาพอเราขับรถมาเนี่ยถนนมันเล็กลงเฮ้ยเราก็ต้องชะลอลงอ๋ อ ให้ มันนูนเหรอฮะ อ๋อหรือบางจุดเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับลูกคลื่นอะ สั่นแบบ นี้แต่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตีเส้นเรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าถือว่าเป็นการป้อง ค่ะ
เหตุการณ์ร้ายๆที่อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ว่าได้นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจุดเกิดเหตุที่หมอกระต่ายเสียชีวิตนะครับ ค่ะ